เมื่อคืนนี้นะฮะตำรวจสพปากเกร็ดนนทบุรีนะครับ
ได้รับแจ้งจากพลเมืองดีบอกว่าพี่โชเฟอร์แท็กซี่คันหนึ่งเนี่ย

ลืม จำชื่อตัวเองยังไม่ได้เลยจำไม่ได้นะฮะ ลืมหนักเลยอะ
แม้กระทั่งชื่อแล้วก็ยังมาจอดรถไว้ที่ปั๊มก๊าซตรงนี้
ถามว่ามาจากไหนจะไปไหนก็จำไม่ได้ก็ไม่รู้ตัวเองเป็นใครก็ไม่รู้
ทีนี้การที่จะติดต่อคนที่จะให้มาช่วยเหลือเขาจะยังไงต่อ
ต้องอาศัยออกข่าวแบบนี้เผื่อญาติจะได้จำได้
ว่าก็ถามเขานะพี่ มีญาติที่ไหนบ้างหรือเปล่าจะติดต่อยังไง ได้
จำไม่ได้ ขนาดตัวเองเขายังจำไม่ได้เลยนะฮะ ค่ะ
พอเจ้าหน้าที่ไปถึงนะครับก็พบพลเมืองดีกำลังพยายามคุยกับพี่โชเฟอร์แท็กซี่คนนี้แหละ
ก็คือนายวิชอบสุรินอายุห้าสิบสองปีนะครับ
เพราะว่าดูจากป้ายคุณป้ายบนรถนะฮะ
ป้ายบนรถแท็กซี่ของเขานะครับเป็นแท็กซี่สีเขียวเหลือง
ทะเบียนมมดชดสี่ห้า สี่หกห้าหนึ่ง กรุงเทพมหานครนะครับ
เจ้าหน้าที่พยายามพูดคุยสอบถาม
ตัวเขาเองได้แต่ตอบว่ามันจำอะไรไม่ได้เลย

โดยทางเพื่อนโชเฟอร์แท็กซี่คนอื่นที่เขามาจอดเติมก๊าซอยู่ที่นี่เหมือนกัน
เขาก็มาช่วยคุยนะพลเมืองดีหลายคนก็มาช่วยคุย
แล้วก็นำโทรศัพท์ของผู้ชายคนนี้ของโชเฟอร์แท็กซี่คนนี้
มาลองดูซิพี่ได้โทรไปหาใครบ้างหรือเปล่า
เอามาดูซิเอากดเบอร์ดูว่าเบอร์ล่าสุดโทรหาใคร
คนรู้จักไหมเนี่ยเบอร์เหล่านี้นะฮะ
กระทั่งกดโทรไปที่เบอร์เบอร์หนึ่ง
เป็นเบอร์ของเจ้าของอู่รถ แล้วก็เป็นหลานชายของนายวิชอบคนนี้ด้วย
ทีนี้ก็ถามนายวิชอบบอกว่านี่เจ้าของอู่กับหลานชายเนี่ย
เป็นญาติพี่ใช่ไหมนายวิชอบบอกจำไม่ได้
จำทุกอย่างไม่ได้เลยนะครับ
และทีนี้ก็มีการพูดคุยผ่านระบบวีดีโอคอนเฟอร์เนส
วีดีโอเฉย video call ไม่ใช่ conference
วิดีโอคอร์ ไปคุยกับลูกสาวที่จังหวัดสะแก้วนะครับ
ปรากฏว่าตัวนายวิชอบเนี่ย
พอเห็นหน้าลูกสาวในวีดีโอคอลก็จำไม่ได้ว่าเป็นลูกสาว

จำไม่ได้ จำไม่ได้เลยคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้กันนะฮะ
ที่ไหนเนี่ย เออแล้วไปจอดนี้ได้ยังไงมา

จากการสอบถามโชเฟอร์แท็กซี่คันอื่นนะฮะ
ที่มาช่วยกันทวนความจำให้กับนายวิชอบเนี่ยนะครับ
โชเฟอร์แท็กซี่คันอื่นเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่า
พวกเขาก็มาจอดรถอยู่ในปั๊มก๊าซนี่แหละฮะ
จอดรถใกล้กับรถแท็กซี่ของนายวิชอบเลย

พูดคุยโทรศัพท์กับปลายสาย
บอกกับปลายสายบอกว่าไม่รู้ว่าตอนนี้อยู่ตรงไหน
และนายวิชอบก็หันมาหาพี่โชเฟอร์แท็กซี่คันอื่น
และส่งโทรศัพท์ให้พูดคุยกับคนในปลายสายนะครับ

ตัวของพี่โชเฟอร์แท็กซี่คันอื่นก็เลยบอกตำแหน่งที่อยู่ของปั๊มไป
แล้วก็หญิงในปลายสายก็บอกว่า ให้บอกนายวิชอบหน่อย
ว่าให้คอยอยู่ที่ปั๊มนั่นแหละอย่าเพิ่งไปไหนนะครับ
หลังจากนั้นไม่นานทางพี่โชเฟอร์แท็กซี่คันอื่น
เขาก็มารู้ว่าปลายสายที่นายวิชอบพูดคุยอยู่นั้น
ก็คือเจ้าของอู่รถแท็กซี่นะครับแล้วก็เดินทางมาหานายวิชอบที่ปั๊มแห่งนี้นะฮะ
โดยทางญาติและก็เจ้าของอู่แท็กซี่ซึ่งรู้จักคุ้นเคย
รวมถึงพ่อค้าขายบะหมี่ในปั๊ม
ต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันบอกว่านายวิชชอบเนี่ยไม่เคยมีอาการลักษณะนี้มาก่อนนะครับ
ซึ่งทุกคนก็กลัวว่านายวิชอบเนี่ย อาจจะโดนป้ายยาหรือเปล่า
จึงอยู่ก็มีอาการหลงลืมความจำหายไปในขณะแบบทันควันนะนะ
ทางตำรวจนะครับก็แนะนำให้ญาตินำตัวนายวิชอบไปหาหมอก่อน
เพื่อตรวจดูว่ากรณีความจำมันหายไปชั่วคราว
เกิดจากอาการเครียดอะไรหรือเปล่าหรือมีโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่านะครับ
ถ้าทางญาติสงสัยว่านายวิชอบถูกป้ายยาก็ขอให้มาแจ้งความไว้ที่สภ.ปากเกร็ด
เพื่อทางสพจะได้แบบต้องสืบสวนเรื่องนี้นะครับ
จากการตรวจสอบที่ตัวของนายวิชอบแล้วก็ตรวจสอบภายในรถของนายวิชอบ
ก็ไม่พบกระเป๋าสตางค์นะครับพบเพียงเงินสดหนึ่งร้อยหกสิบบาทในกระเป๋าเสื้อของนายวิชอบเท่านั้นแล้วก็เชื่อสิว่าถามนายวิชอบว่าเอ้ยเงินตรงนี้ มีอยู่แค่นี้จริงหรือเปล่าหรือทรัพย์สินหายไปหรือเปล่านายวิชอบตอนที่ตอบ